ตั้งแต่คืนวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมานะคะมีคนร้ายใช้มีดอิโต้บุกเข้าไป
จี้ชิงทรัพย์ที่ร้านเซเว่นอีเลเว่นพื้นที่อุบลราชธานี
ได้เงินสดไป เจ็ดพัน บาทโทรศัพท์มือถือของพนักงานไปหนึ่งเครื่อง
ผ่านไปสี่วันเท่านั้นเองนะคะตำรวจควบคุมตัวคนที่เดินเข้ามาก่อเหตุได้แล้วเนี่ย
เขาเดินเข้ามาหลังเคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะอาวุธที่เขาใช้มือขวาน่ะมีดอิโต้แบบเนี้ย
แล้วก็มาถือขู่พนักงานให้เอาเงินออกมาจากลิ้นชักเนี่ยนะคะ
สรุปได้เงินไปอย่างที่บอกแหละค่ะ เจ็ดพัน บาท แล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ที่หอพักคุณผู้ชมคะ
หอพักเขาอยู่ห่างจากเซเว่นเนี่ย สามร้อยเมตรเท่านั้นเองเดินยังไม่ทันเหนื่อยเลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นและภาพกล้องวงจรปิดร้านสะดวกซื้อบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
ก็เป็นผู้ชายคนนี้แหละค่ะเดินเข้ามาถือมีดอิโต้บุกเข้ามา
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าสีฟ้าเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดสองสิงหาคมที่ร้านสะดวกซื้อ
เลี่ยงเมืองตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีหลังเกิดเหตุ
ตำรวจภูทรเมืองอุบลเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับสืบสวนติดตามล่าตัวคนร้าย
ซึ่งก็พบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป
พอประติดประต่อกล้องวงจรปิด
ที่ที่เขาไปคือซอยด้านหลังร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ที่เขาก่อเหตุเนี่ย
เลยไปแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
จึงพบว่าคนร้ายอยู่หอพักตรงนี้แหละห่างไปสามร้อยเมตร
ต่อมาชุดสืบสวนตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายนะคะ

เป็นของนายสรรวิทย์บ้านสารแห้วหรือว่าอ้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
กระทั่งเช้าวันนี้นะคะตำรวจชุดสืบสวน
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มได้ที่หอพักภายในซอยธรรมวิถีสิบสองนะคะ

ก็เป็นเสื้อที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ

นำตัวไปค้นหาอาวุธที่ใช้คืนนั้นก็คือมีดอิโต้
หลังก่อเหตุผู้ต้องหา

นายสรรวิทย์ผู้ต้องหารับสารภาพเป็นคนก่อเหตุจริงนะคะ
ทำไปเพราะติดพนันออนไลน์เป็นจำนวนมาก
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์
หลบหนีการจับกลุ่มมีและใช้อาวุธมีดข่มขู่ให้คนอื่นตกใจกลัว
แล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปค่ะ